ซึ่งนครดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตก็จะเข้าสู่ช่วงปีใหม่ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้วนะครับ
หลังจากที่ประเทศในเอเชียตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงเอเชียใต้ได้เข้าสู่ปีใหม่ไปแล้ว
ต่อไปก็จะเป็นถึงคิวของประเทศในแถบตะวันออกกลาง
ซึ่งนครดูไบนั้นก็ถือว่ามีงานเฉลิมฉลองนับนับถอยหลังถอยหลังเข้าปีใหม่ ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่อลังการนะครับ
เราไปดูบรรยากาศล่าสุดกันที่นครดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตกันเลยครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ จะเห็นว่านาฬิกาตอนนี้เริ่มที่จะเดินเข้าสู่เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกานะครับ
เป็นการฉายภาพนาฬิกาขึ้นไปอยู่บนอาคารโรงแรมเรือใบที่อยู่บริเวณริมชายหาดของนครดูไบนะครับ
ซึ่งการจุดพลุในการเฉลิมฉลองในครั้งนี้มีการวางแผนล่วงหน้ากันนานถึง หก เดือน
ใช้เวลาการติดตั้งพลุนะครับถึง สอง เดือนเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็จะเป็นการจุดพลุเฉลิมฉลองตามแนวชายหาดซึ่งมีความยาวทั้งสิ้น ยี่สิบสาม กิโลเมตร
และตามกำหนดการเดิมนะครับก็น่าจะมีการจุดพลุขึ้นที่บริเวณตึกเบิร์ดคาลิฟะ
ซึ่งเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกด้วยนะครับ
ซึ่งเหลืออีกเวลาไม่ถึงนาทีแล้วนะครับที่เราจะได้เห็นความสวยงามที่จะเกิดขึ้นที่นครดูไบแห่งนี้

เหลือเวลาอีกประมาณแค่ ยี่สิบ วินาทีนะครับ
และตอนนี้ที่นครดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตนะครับก็ได้เข้าสู่
ปี สองพันสิบหก ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อาคารที่เห็นอยู่นี้
ก็เป็นอาคารโรงแรมรูปเรือใบนะครับที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก
ที่ตั้งอยู่บริเวณริมชายหาดของนครดูไบนะครับ
ซึ่งในการจุดพลุที่จะเฉลิมฉลองตามกำหนดการเดิมนั้นจะมีการจุดพลุไฟ
ถึง เก้า ตันนะครับ ที่ถูกจุดจากทั้งหมด หกร้อยแปดสิบห้า จุด
ที่จะเชื่อมต่อกันตลอดแนวชายฝั่งของนครดูไบ
เป็นระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร ซึ่งจะกินเวลาทั้งสิ้นถึง ยี่สิบสี่ นาที
ก็จะเป็นการฉลองปีใหม่ที่ยิ่งใหญ่
แล้วก็มีการจุดพลุที่ตึกเบิร์ดคาลิฟะ
ซึ่งเป็นตึกสูงระฟ้า
แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของนครดูไบด้วยนะครับ
ซึ่งเราต้องรอดูนะครับว่าอีกสักครู่จะมีการจุดพลุดอกไม้ไฟตามกำหนดการเดิมหรือไม่นะครับ
เนื่องจากว่าช่วงประมาณชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ
ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่โรงแรมในย่านที่ใกล้กับอาคารเบิร์ดคาลิฟะ

แล้วก็มีกำหนดการที่จะมีการจุดพลุไฟ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับ

ซึ่งเป็นอาคารของโรงแรมนะครับที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม
เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปช่วยอพยพผู้คนที่อยู่ในโรงแรมนั้นออกมา
รายงานล่าสุดระบุว่ามีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งหมด สิบสี่ คนด้วยกัน
จึงไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าสาเหตุตอนนี้จากการที่เกิดไฟไหม้ที่อาคารดังกล่าวนั้น

แล้วก็จะมีการจุดพลุดอกไม้ไฟตามกำหนดการที่ได้ตั้งเอาไว้เดิมหรือไม่นะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่เราเห็นแค่เพียงเป็นการนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ของนครดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เท่านั้นนะครับ
นี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์เพลิงไหม้นะครับที่อาคารของโรงแรมหรู ห้า ดาว ซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้าม
กับอาคาร เบิร์ดคาลิ ฟะนะครับ الكتيب رئيس مركز الإمارات
เดี๋ยวเรากลับไปดูบรรยากาศที่นครดูไบ
ปัจจุบันนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามีการเล่นด้วยแสงไฟที่อาคารของตึกเรือใบนะครับ
ตอนนี้ยังคงไม่มีการจุดพลุเฉลิมฉลองใดทั้งสิ้นตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ
ตอนนี้มีเพียงแค่แสงไฟที่จุดขึ้นที่อาคารเบิร์ดคาลิฟ้านะครับ
นี่คืออาคารเบิร์ดคาลิฟะซึ่งเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโลกนะครับ
ตอนนี้ดอกไม้ไฟได้เริ่มจุดขึ้นแล้วครับ
นี่ก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการจุดดอกไม้ไฟนะครับ ซึ่งตามกำหนดการระบุไว้ว่าจะมีดอกไม้ไฟ จำนวนถึง เก้า ตันนะครับ ถูกจุดจากทั้งหมด หกร้อยแปดสิบห้า จุด
โดยจะเริ่มจากอาคารเบิร์จคาลิฟะที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
จากนั้นแล้วก็จะถูกจุดจากทั้งหมด หกร้อยแปดสิบห้า จุด
จากอาคารเบิร์ดคาลิฟ้าก็จะเชื่อมต่อไปยังจุดสำคัญต่างๆของนครดูไบ
เลียบไปตามชายหาดนะครับ

โลเมตรครับ

สามารถทำอย่างนี้ได้ต้องใช้การเตรียมการเป็นอย่างดี
ซึ่งการวางแผนในการจุดดอกไม้ไฟในครั้งนี้
ใช้เวลานานถึง หก เดือนนะครับ
แล้วก็ใช้เวลาถึงสองเดือนในการติดตั้งดอกไม้ไฟทั้งหมด
ที่มีการจุดในวันนี้นะครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ
หลังจากที่จุดที่อาคารเบิร์จคาลิฟาแล้ว
ต้องมีการจุดในจุดอื่นตามมา

ที่นครดูไบนั้นจะกินเวลาทั้งสิ้น

จะใช้เวลาถึง ยี่สิบสี่ นาทีทีเดียวนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการจุดพลุดอกไม้ไฟ
เลิมฉลองปีใหม่ที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ
แล้วก็ประชาชนนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ก็ต่างเฝ้ารอที่จะมานับถอยหลัง
เข้าสู่ปีใหม่กันที่นครดูไบครับ
และนั่นก็คือการเฉลิมฉลองที่นครดูไบ

ก็จะเริ่มเฉลิมฉลองการเข้าสู่ปีใหม่

นับถอยหลังการเข้าสู่ศักราชใหม่